ข่าวนี้กันหน่อยค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ผู้หญิงขับรถบีเอ็มไปชนท้ายแต่พอชนท้ายเขาไม่ยอมเรียกประกัน
แล้วเธอก็มีท่าทีโวยวายเมื่อเห็นรถคันที่เธอไปชนเนี่ย
เขายกมือถือมาถ่ายคลิปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ เอาน้องลงมาก่อนครับเดี๋ยวมาเรียกประกันก่อนครับ

เดียว เอาตรงไม่นานมันนานมากพี่ นานเราก็ต้องเรียกก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคือคลิปนี้เขาโพสต์ความยาวเกือบสองนาที

จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือถนนวิทยุค่ะ
ที่เขตปฐุมวันนี่แหละผู้ชายเจ้าของรถที่โดนชนเนี่ย
เจรจากันแต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมลง
แล้วเหมือนกับตอนแรกไม่ยอมลงนะแต่ตอนหลังก็ลงมา
แล้วบอกว่าเรียกประกันนานให้ไปเจอกันที่อารีละกัน
แต่ว่าฝ่ายผู้ชายไม่ยอมฝ่ายผู้หญิงก็ไม่พอใจค่ะ
แล้วก็มีการใช้มือปัดมือถือของฝั่งผู้ชายที่ถ่ายคลิป
ทีนี้พอคลิปนี้มันแชร์ออกไปคนมาแสดงความคิดเห็น

จริงรถชนท้ายมันรู้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรอประกันก็ได้

ก็จดทะเบียนรถถ่ายใบขับขี่ขอเบอร์โทรไว้
บางคนเขามีธุระไปก่อนเขาก็ไม่อยากที่จะรอประกัน